ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีได้รับแจ้ง
ว่ามีวัยรุ่นใช้ปืนไล่ยิงกันในลานจอดรถนะคะ
เป็นลานจอดรถข้างห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

เพราะว่าแถวนั้นจะมีร้านอาหารสถานบันเทิงอะไรอยู่ด้วย
แล้วก็ไปไล่ยิงกันจนรถที่เขาจอดอยู่ในลานจอดรถ

แล้วคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกนั่งกินหมูกระทะอยู่ดี
ได้ยินเสียงปืนโอ้โหปั้งปั้งปั้งปั้ง

เนี่ยท่านผู้ชมดูรูกระสุนเนี่ยนะฮะ
คือเวลาที่เกิดเหตุคนยิงกันแล้วคนที่อยู่ในรถแล้วถูกลุกหลง
บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยมันเข้าไปอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะคือตัวรถเนี่ยมันไม่ได้กันอะไรได้
ถ้าโดนกระสุนไปเนี่ยโอ้โหตายนะถ้ายังมีคนอยู่ในรถเนี่ย
โอ้โหนี่คือมันพุ่งเข้าไปเลยอย่างเงี้ย
ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
มีวัยรุ่นสองกลุ่มเอาปืนมาไล่ยิงกันเลย
รถเขาก็ได้รับความเสียหายอย่างที่เห็น
จอดรถตรงนี้ค่ะเขาแบ่งโซนนิ่งให้กับสถานที่ที่เป็นสถานบันเทิง
แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ด้วยร้านอาหารตรงนั้นก็เป็นสิบร้านนะคะ
รถเก๋งสี่คันกระบะคันหนึ่งที่มีรอยกระสุนอย่างที่เห็นน่ะนะคะ
จุดตรงนั้นเนี่ยก็มีปลอกกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สิบสองปลอก
หัวกระสุนติดคาอยู่กับตัวรถแล้วก็ที่ลานจอดรถด้วยนะคะ
เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
แต่ผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าโอ้โห นั่งกินปิ้งย่างกันอยู่ดีดี
ช่วงตีสามที่ผ่านมาก็เห็นแล้วแหละ
วัยรุ่นสองกลุ่มไล่ตีกันทางด้านทิศเหนือของลานจอดรถ
ตำรวจเข้ามาระงับเหตุแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
วัยรุ่นก็แยกย้ายกันไปแต่ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงมันกลับมาอีกค่ะ
แต่กลับมาคราวนี้พร้อมกับปืนค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังเลย
เธอก็บอกว่าโอ้โหตอนแรกดังแค่นัดเดียว
หลังเนี่ยเสียงปืนดังหลายนัดต้องหลบไปอยู่หลังร้าน พอเสียงปืนเงียบลงก็เลยออกมาก็เห็นว่ามีรถที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายไปห้าคัน
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นรถของคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะที่นี้จากการตรวจสอบกล้องวงจอดปิดตอนเกิดเหตุมีวัยรุ่น๒กลุ่มไปยืนอยู่ตรงร้านจอดรถนะคะนี่ค่ะแล้วก็จะมีเสียงปืนดังขึ้นค่ะนี่แล้วก็ชุดละมุนอย่างที่เห็นเ
คุณผู้ชมแล้วลานจอดรถตรงนี้ไม่รู้ทำไมนะ วัยรุ่นไล่ยิงกันบ่อยจังเลยอะ คือล่าสุด
เนี่ยค่ะยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี่เอง
ก็วัยรุ่นเอาปืนไล่ยิงกัน บาดเจ็บไปสองแล้วกระ
สุนก็ถูกรถยนต์ที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายไปห้าคัน
ปลอกกระสุนเก้ามิลลิเมตรและสิบเอ็ดมิลลิเมตรตกอยู่
สิบเจ็ดปลอกอะ เนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วอะใน
จอดรถตรงนี้นะคะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยว
ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่นะตามตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุมา
สอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีเดี๋ยวให้ตำรวจไปดูแลความ
เรียบร้อยตรวจค้นนักท่องเที่ยวให้เข้มงวดมากกว่านี้เวลา
ใช้บริการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบ
นี้อีก อืม อืมไม่น่าโดนรถเลยนะ น่าโดนพวกที่ทะเลาะกันเองใช่ไหม